เมื่อวานคนกรุงเทพตื่นเต้นเพราะอากาศ
โอ้โหเย็นจริงเมื่อวาน นิด เมื่อวานหนาว
ว่าแต่คุณคุปตนันหายไปไหนคะปกติต้องมาอยู่ในสตูกับเรา

สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ ตรง นี้ครับ แม่อ่าน หนังสือพิมพ์

หลายคนคงไม่คุ้นบรรยากาศแบบนี้
วันนี้พามาสัมผัสลมหนาว

ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตเองนะครับ

บางทีคุณชอบแต่งตัวหลอกดิฉันน่ะ จริงครับจริงครับ
ยี่สิบเอ็ด องศา อยากลองมาสัมผัสไหมครับทั้งสองท่าน แน่ใจแน่เหรอ

มีกาแฟมีขนมปัง เตรียมไว้ให้ด้วยคุณ เดี๋ยว เดี๋ยว มีกาแฟด้วยเหรอ

มาไหมมาไหมมาไหม โอเค เชิญ เลยครับ นีตกลงนะ ไปดูแล้วนะ เดี๋ยวก่อน
คุณจะทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวตรงนี้ คุณสืบสกุลมาไหม

บอกว่าพี่บุ๊กมาไหมไม่ไปพี่บุ๊กอยู่ตรงนี้

แต่ว่าคุณรัชพรเดี๋ยวถ้าไปถึงแล้ว
เดี๋ยวรายงานสภาพอากาศกับคุณคุปตนันแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ผมพาไปดูบรรยากาศท่องเที่ยวกันก่อน
ในขณะที่คุณรัชพรเดินไปสูดอากาศข้างนอกนะครับ
ก็บอกว่าช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
กรุงเทพมหานครเรามีอากาศเย็นนะครับ
แต่ว่าที่อื่นอย่างภูทับเบิกเอง
ก็อากาศเย็นสบายเหลือเกิน
แล้วคนไปสัมผัสอากาศหนาวกันมากมายเลยนะครับ
ดังนั้นพาขึ้นภูทับเบิกกันก่อนเลยครับ
ที่พักตามไหล่เขาบริเวณภูทับเบิก
ทั้งที่เป็นบ้านพักและพื้นที่กางเต็นท์
จองล่วงหน้ากว่า หนึ่ง เดือนจากนักท่องเที่ยว
ที่ต้องการมารับอากาศหนาวในช่วงเทศกาลปีใหม่
เจ้าของบ้านพักและให้เช่าพื้นที่กลางเต็นท์

นักท่องเที่ยวยังหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่

ในบริเวณภูทับเบิกเมื่อกลางปีที่ผ่านมา
ส่วนสาเหตุที่นักท่องเที่ยวยังมาเยี่ยมเยือนที่แห่งนี้
เพราะหลายคนอยากรู้ว่าที่นี่อากาศเย็น
และธรรมชาติยังสมบูรณ์ดีหรือไม่
เขาไม่เคยเห็นถ้ำเบิกไม่รู้ว่าถ้ำเบิกเป็นยังไงอากาศเย็นจริงไหมทะเลหมอกจริงไหม เขาก็อยากมาดูเหมือนกันนะคะว่าโดนรื้อไปหมดหรือยังหรือเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้ห้องพักส่วนใหญ่จะถูกจองล่วงหน้าไปแล้ว
แต่เจ้าของที่พักยังยืนยันว่า
นักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวที่ภูทับเบิก

เพราะยังมีห้องพักและพื้นที่กลางเต็นต์เก็บไว้
สำหรับนักท่องเที่ยวขาจร เราจะขยับบ้านของเรา
มีอยู่ สิบสอง หลังนะคะ เราจะจองแค่ หก หลัง แล้วก็ให้จองเต็นท์ แต่ที่บ้านเหลืออีกอีกครึ่งนึงน่ะ เราจะขยักไว้เผื่อแขกจรมา เราจะไม่ให้จองหมดค่ะ คือว่าเห็นใจว่าบางทีมีเด็กมามั่ง มีตัวเล็กๆแดงๆมามั่ง เขามาแบบเที่ยวไม่ใช่ว่ามาเที่ยวแบบหนุ่มสาวเขาจะมาแบบครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ เขายกครอบครัวมาเลยนะคะ แบบครอบครัวมีพ่อแม่ลูก สามสี่ คนเขาก็จะมาพักห้องด้วยกัน

จองครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้จองเต็นท์ค่ะ
การหาที่พักบริเวณภูทับเบิกของนักท่องเที่ยว

บางคนกางเต็นท์นอนเพราะอยากใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ
บางคนพักเป็นบ้านพักเพราะมากับครอบครัว
ผมซื้อเต็นท์มาละ
แต่ผม ก็หาจุดจุดกลางเต็นท์อยู่
แต่ทีนี้ผมก็เลยว่าทางที่พักเขาบอกมีเต็นท์ด้วย

ก็เลยชอบบรรยากาศเต็นท์มากกว่าครับ
สำหรับใครที่อยากอบทะเลหมอกกอดอากาศหนาวที่ภูทับเบิก
ราคาที่พักกางเต็นท์เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท
ส่วนราคาบ้านพักเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน